เพราะคนรู้จักกัน
คือก่อนจากนั้นผมก็ให้ข่าวไปทิ้งแล้ว

ออกมอบตัวเถอะน้อง ชีวิตอนาคตยังสดใส
มีเงินมีทองมีข้าวมีของมีอะไรเยอะ
ติดคุกไม่เกินห้าปีแป้งก็ได้กลับบ้าน

หลังจากนั้นไม่กี่วันก็มีพี่น้องก็
การันตีมาบอกว่าลุงเอียดการันตีได้ไหม
ถ้าเพ่งออกมอบตัวผมก็บอกว่าการันตีได้
รับรองว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ไม่ทำวิสา
มันอย่างเด็ดขาด อันนี้คือคุยกัน
แต่หลังจากนั้นก็จำได้ว่าเป็นวันศุกร์
หรือเสาไม่รู้แต่ว่าโดนพี่ชายแป้งโดนจับ
ก็เลยเงียบไปเลย พี่ชายที่เป็นเจ้าหน้าที่อุทยาน
อ่าใช่ เขาบรรทัดด้วย ป่าพิทักษ์ป่า
โดนจับ แกก็ น้อยใจ
พอน้อยใจแกก็เกิดปฏิกิริยาเลย
วันนี้แกพูดผมได้ยินว่าแกพูดบ่อยแป้ง
มันหนีมาแล้วมันจะออกมอบตัวทำบ้าอะไรแต่ตอนแรก
เขากำลังหาลือกันอยู่ คือโดนไม่ได้ว่าโดนจับ

ข้อหาแจ้งความด้วยข้อหาบันทึกแจ้งความต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกัน
คือคือกลายเป็นว่าพอทีแรกนัดกันว่าเดี๋ยวอีกวันจันทร์จะมาคุยใช่ไหม

มันก็เลยพอเขาก็เลยไม่ไว้ใจแล้วเขาก็เลยเหมือนกับไม่ไว้ใจเรื่องเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่
แต่ไม่ได้นัดกับแกนะไม่นัดกับคนถูกจับนะ
แต่ว่านัดกับคนอื่นเป็นญาติเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันที่เขานับถือหน้าถือตา
แสดงว่าตอนนั้นไอ้สามวันหลังจากยิงประทะเสียแป้งจะมอบตัวจริงหรือว่ายังไง
ผมยังไม่แน่เพราะเพราะผมบอกว่าให้ชัด แล้วผมจะรายงานผู้ใหญ่ให้

ยังยังไม่จบเพราะว่ายังไม่จบมันไม่แน่แล้วพอ
ผมก็ยังไม่ไม่มั่นใจว่าแพ่งต้องออกมอบตัวเพราะว่า เราก็คิดอยู่
ระดับแป้งอะมึงหนีมาทำไมวะ หนีมาแล้วมาออกมาตัวเว้นแต่โดนบีบไปไหนไม่ได้
อยู่เขาบรรทัศน์แต่ถ้าเป้าหมายเหมือนท่านดำรงพูดคนเรามา
ต้องไปถึงจุดเป้าหมายที่คุณจะไป เรื่องอะไรคุณมานอนเทือกเขาบรรทัดอะ

ซึ่งไม่ใช่เทือกเขาบรรทัศน์
เขาบรรทัศน์ยังไงก็อยู่ไม่ได้ ถ้าค่าหัวเป็นล้านสองล้านนี่อยู่ไม่ได้
แต่ว่ามีเงื่อนไขเนี่ยล่าสุดเนี่ยมีข่าวเพิ่มเติมนะฮะ
เป็นการอ้างอิงแหล่งข่าวที่อ้างคำพูดของเสียแป้งนาโนต
ซึ่งไม่รู้ว่าไปพูดกับใครอะไรยังไงที่ไหนนะ
แต่เสียแป้งเนี่ยบอกว่าผมปลอดภัยดีไม่เคยติดต่อขอมอบตัวและยื่นเงื่อนไขใด
เพราะยังทวงความยุติธรรมในคดีที่ถูกตัดสินไม่ได้
ผมติดคุกคนเดียวทั้งที่ผู้กระทำผิดมีหลายคน
รวมทั้งอายการด้วยที่ยังลอยนวลใครที่รับเงินไปแล้วอ้างจะเป่าคดีให้
คนนั้นต้องรับผิดชอบอันนี้เขาอ้างอิงแหล่งข่าวอีกทีนึงนะที่ที่บอกว่าเสียแป้งเนี่ยบอกกับเขามา
อย่างนั้นก็เรื่องจริงถ้าพบยืนยันติดต่อมาจริง

ไม่เอาความผิดผู้ที่สนับสนุน
ตั้งเก้าคนอันนี้เงื่อนไขแสดงว่าไม่ให้ออกมอบตัวแล้ว
เราเราวิเคราะห์กันตรงๆเนี่ย
แต่ถ้าสมมุติว่าแป้งเป็นคนติดต่อว่า
ผมสบายดีตอนนี้ผมไม่ออกมอบตัวหรอก
เพราะผมยังทำธุรกิจขอความยุติธรรมไม่ได้
จากอายการจากพนักงานตำรวจก็แล้วแต่
ดังนั้นผมลองถามไปดูถามถามว่าพูดแค่นี้ก็ตายแล้ว
ตำรวจระดับ ตำรวจแห่งชาติ

เขาเช็ครู้แล้วว่าโทรมาจากไหนถามมาจากไหนอะ
ผมว่ามันมันไม่ใช่ทางความรู้สึก
คือตอนนี้เหมือนกับโอ้ข่าวข่าวมันเยอะแยะไปหมด
มันเยอะเลยผมผมนี่พูดจริงนะครับ
ถ้าพูดไม่จริงรับรองว่าด่าผมได้
บางคนก็หาว่าเราอยากออกข่าว
ความจริงผมหลบข่าวจะอยู่แล้ววันนี้มาก็เพื่อท่านดำรงอะ
คือถ้าท่ามกลางข่าวสารเรื่องการตามตัวเสียแป้งนาโนด
นักโทษชายที่หนีออกจากโรงพยาบาล
อยู่ในขณะนี้เนี่ยแน่นอนว่าผมว่าคำถามมันมีคำถาม
คำถามหลักอยู่คำถามเดียวอะ แล้วตอนเนี้ย

หรือว่ายังเป็นตายร้ายดียังไงลุงเอียดมอง
ว่าตอนนี้ตอบชัดเลย ถ้าเสียแป้งอยู่ไหนนะ
สมมุติว่าถ้าผมรู้ผมก็

ไม่กล้าบอกเหรอ ไม่กล้าบอกถ้ารู้ว่าอยู่ไหนไม่กล้าบอก
แต่ถ้าติดต่อออกมอบตัวนะผมกล้าแต่ถ้าบอกขึ้นมา
เดี๋ยวตำรวจก็หาว่าเรารู้เห็นเป็นใจ
นี่กลัวอย่างนี้แต่ผมเชื่อถ้าผมรู้นะ
ผมจะบอกผู้หลักผู้ใหญ่ว่าเสียแป้งจะออกมอบตัวไหม

คิดอยู่ว่าเพราะว่าเป็นพิษเป็นภัยกับตัวเองมาก
คือมีลุงเอียดคิดว่าเขาก็มีคนที่
จะเป็นเหมือนลุงเอียดที่บอกไหมว่าต่อให้รู้ว่าเสียแป้ง
อยู่ตรงไหนก็ไม่กล้าบอกเจ้าหน้าที่เพราะอะไร
เพราะอะไรเขาเขาไม่มั่นใจความปลอดภัยหนึ่ง
ถ้าแป้งรู้ก็ถือลูกน้องแป้งก็ยังมีอยู่
อาจจะอันตรายใช่ไหมเพราะว่าคนเรานี่ต้องรักชีวิต ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง